หลังจากที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณออกมาตัดพ้อนะครับว่าพยายามทำงานเพื่อบ้านเมืองมาโดยตลอด แต่ก็ยังคงมีคนไปโพสต์ขู่ฆ่าทางโซเชียลมีเดียก็เลยมีความเห็นมาจากผู้บัญชาการทหารบกนะครับว่าอาจจะเป็นเพียงแค่การขู่เท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะครับแล้วก็ได้จัดเจ้าหน้าที่คอยอารักขาไว้อย่างเข้มงวดอยู่แล้ว

สอบถามว่าคนที่โพสต์ข้อความเป็นใครพลเอกประวิตรก็ตอบว่ายังไม่ทราบแล้วก็ให้สื่อมวลชนไปตรวจสอบกันเอง
ล่าสุดก็มีรายงานด้วยนะครับว่าตำรวจได้ตรวจสอบและควบคุมตัวผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวมาสอบสวนแล้วหนึ่งคน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลว่ามีบุคคลอื่นร่วมอยู่ในขบวนการด้วยหรือไม่ครับ